เรื่องนี้ค่ะใน เฟซบุ๊คแฟนเพจของผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอ่างทอง
ได้รับการร้องเรียนจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
เขาร้องเรียนมาว่ามีเรื่องอยากร้องเรียนเป็นความเสื่อมเสียของผู้นำชุมชนและศาสนา
ช่วยจัดการให้หนูหน่อยไม่ต้องรู้ว่าเป็นใครหนูเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรรบกวนด้วยนะคะ
แล้วส่งภาพนี้มาให้ค่ะเป็นภาพผู้หญิงคนนึงนะคะใส่ชุดข้าราชการศรีกากีนะคะ
ภาพนี้นะคะแล้วมีภาพหนึ่งผู้หญิงคนเดียวกัน
แต่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ทำท่าเซ็กซี่และด้วยเนี่ยมันเห็นรูปร่างซะค่อนข้างชัด
คนก็เลยวิจารณ์กันหนักมากว่าคุณเป็นข้าราชการ
แต่คุณมาแต่งตัววาบวิวในชุดว่ายน้ำแล้วโพสต์ภาพแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดอ่างทองนะคะ
วิจารณ์เยอะมากนะคะเราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้
จากนายอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนายอัธชนทรัพย์ทวี
นายอำเภอบอกว่ารู้เรื่องจากกำนันแล้วจากกำนันตำบลชวัย
ในอำเภอบอกว่าถ้าจะมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาชุดข้าราชการหรือใส่ชุดข้าราชการ
ไปทำท่าไปโพสต์ภาพในทางเสื่อมเสีย
เขาใส่ชุดว่ายน้ำโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ก็น่าจะมองเป็นเรื่องส่วนตัวได้แต่ยังไงก็ตามคนวิจารณ์กันเยอะมาก
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็ภาคทัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาวรายนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาวรายนี้อายุสามสิบสองค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยมาเธอยืนยันว่ายังไม่ลาออกจากตำแหน่ง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแต่เธอขอโทษที่โพสต์ภาพและคลิปไม่เหมาะสม
เธอบอกแบบนี้ค่ะว่าภาพนี้เนี่ย เธอตั้งใจจะโพสต์ให้ญาติพี่น้องดูเท่านั้น
เป็นการลองชุดว่ายน้ำที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลในอีกสองวันข้างหน้า
ไม่รู้ว่าคลิปนี้ถูกแชร์ไปได้ยังไงคนจะไปทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
บอกแบบนี้นะคะเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะแจ้งความดำเนินคดีกับสื่อและเพจข่าว
เอาภาพของเธอไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แล้วก็เบื้องต้นก็ขอโทษสังคมที่ภาพดูไม่เหมาะสมเธอจะไม่ทำแบบนี้อีก
พี่พอดีว่าที่หนูโพสต์ไปหนูโพสต์แค่ในกลุ่มเฟสแค่เพื่อนค่ะ
แต่หนูก็ไม่คิดว่าจะออกไปหลุดไปแบบนั้นได้ยังไงค่ะ
ก็พอดีว่าหนูก็จะดำเนินคดีค่ะพี่ตามเพจ
เพราะว่าเพจเอาไปลงก็ไม่ได้ถามอะไรหนูสักคำเลยพี่
แล้วเขาเอาไปลงแบบนั้นหนูก็เสียหายนะคะ
พอดีว่าหนูไปซื้อชุดมาค่ะแล้วหนูก็จะลอง แล้วก็ถ่ายเล่นกันที่บ้านนะคะพี่
บางเพจบางข่าวก็เอาภาพไปลงโดยที่ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์ด้วย
เธอก็เลยบอกว่าในมุมนั้นเธอจะแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ช่วงสายวันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาวก็ไปที่สพอ่างทอง
เอาหลักฐานไปแจ้งความกับทางสพเมืองอ่างทองนะคะ
พันตำรวจโทราชันเพชรรุจิสารวัตรสอบสวน
ข้อหาก็คือหมินประมาทโดยการโฆษณาเพราะว่าภาพนี้ถูกแชร์กันไปโดยสำนักข่าว
หรือว่าเพจที่ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์
เธอบอกว่าเธออับอายเสื่อมเสียชื่อเสียงเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วเธอก็ฝากบอกถึงสื่อมวลชนที่เอารูปของเธอไปนำเสนอข่าว
บอกว่าให้มาถามเธอก่อนก่อนจะเอาไปแชร์ควรจะถามเธอก่อน
เพราะว่าทำให้เธออับอายและเสียหายนะคะ
แต่บางทีก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเวลาเราโพสต์ภาพอะไรถึงแม้ว่าจะเป็นเฟซบุ๊คส่วนตัว
มีแค่เพื่อนเราแต่เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราไปแชร์ต่อหรือเปล่า
เพื่อนของเพื่อนไปแชร์กันอีกหรือเปล่าเรื่องมันเลยเออยาวใหญ่กันไป
พอเป็นคำว่าโซเชียลมันไม่มีคำว่าส่วนตัวจริงๆนะคะ